ก่อนที่จะมีการชั่งน้ำหนักอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาครับตามเวลาไทย
ก็มีการประชันหน้ากันอย่างเป็นทางการระหว่างศรีสะเกดนะครับกับทางฮวนฟรานซิสโกเอสตาด้า
ผู้ท้าชิงชาวเม็กซิกันซึ่งเป็นรองแชมป์โลกอันดับหนึ่ง
ไฟล์นี้เป็นไฟล์บังคับอีกครั้งหนึ่งที่ทั้งคู่นั้นจะได้ดวนกันนะครับ
จะต่อยกันนะครับตามเวลาไทยก็คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนในช่วงเช้า
เป็นต้นไปเก้าโมงเช้านะครับศรีสะเกดก็จะขึ้นสังเวียนประมาณสิบโมงกว่า
เอสตาด้าก็บอกนะครับว่าเขามั่นใจว่าจะชำระแค้นเจ้าแหลมได้แน่นอน
หลังจากที่ครั้งที่แล้วแพ้เนื่องจากว่ามีอาการเจ็บรบกวน
แต่ครั้งนี้สภาพร่างกายสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เทรนเนอร์ก็วางแผนฟิกซ้อมไปอย่างดี
เชื่อว่าจะกระชากเข็มขัดมาครองได้
ส่วนเจ้าแหลมศรีสะเกดครับบอกดีใจที่มาชกที่อเมริกาเป็นครั้งที่สี่
ซึ่งครั้งนี้เขามีความพร้อมและมั่นใจเต็มเปี่ยมเชื่อว่าจะป้องกันแชมป์ได้อีกครั้งหนึ่ง
เราไปดูอีกหนึ่งศึกสำคัญครับนั่นก็คือศึกสังเวียนเดือดวันแชมป์เป็นชิป
ซึ่งเปิดตัวนักมวยไทยทั้งหกคนที่จะขึ้นชกในรายการนี้พร้อมกับโชลิลาแม่ไม้มวยไทย
คู่เอกครับติดตามน้องโอไก่ย่างห้าดาวครับยอดมวยเมืองสกลวัยสามสิบ
จะป้องกันแชมป์กับทางฮิโรอากิซูซูกิจากญี่ปุ่น
ในศึกวันซุปเปอร์ซีรีส์มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หกสิบห้าจุดแปด กิโลกรัมนะครับ
ก่อนนี้ก็เป็นแชมป์มาเพิ่งจะคว้าแชมป์จากการที่เอาชนะหานชื่อเห่านะครับ
จากจีน ได้แชมป์มาช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับ
เจ้าตัวยอมรับว่าตื่นเต้นกับการป้องกันแชมป์ครั้งแรก
และการเจอกับมวยญี่ปุ่นไม่ใช่งานง่ายจะไม่ประมาท
ศึกษาคู่แข่งกันเป็นอย่างดีแล้วก็หวังจะรักษาแชมป์ในบ้านให้ได้อีกครั้งหนึ่ง
ส่วนคู่รองครับเป็นเพชรดำเพชรยินดีอาคาเดมี่จะชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่ง
ในรุ่นฟลายเวท หกสิบเอ็ดจุดสอง กิโลกรัมที่ว่างอยู่นะครับ